นี้หลานกังวลเพราะว่าคุณตาอายุ แปดสิบเก้า ปีอาการสาหัสเหมือนกันคุณผู้ชม
เพราะว่ามีปัญหากับเพื่อนบ้านเรื่องเรื่องแค่จอดจักรยาน
จอดจักรยาน คันเล็กๆเนี่ยนะ จักรยานเนี่ย
อาจจะจอดไม่ถูกที่ถูกทางละมั้ง
ก็เลยมีปัญหากันเรื่อยมาจนวันหนึ่งกระทบกระทั่งกัน
ฝั่งเพื่อนบ้านก็ทำร้ายคุณตาคุณตาก็สู้กลับ
แต่ตอนนี้คุณตาอาการไม่ดีเลยฮะ
คุณตานอนแน่นิ่งไปแล้วคุณผู้ชมฮะ
เริ่มต้นเนี่ยคุณตาแกออกมากวาดลานหน้าบ้านก่อน
แต่ว่าเพื่อนบ้านเนี่ยเอาไอ้พัสดุที่เพิ่งรับมาเลยนะ

แล้วคือคุณตาก็ฟาดกลับไปเหมือนกันนะ
แล้วก็มีจังหวะที่ยื้อแย่งยื้อแย่งไม้กันอยู่คุณผู้ชมนี่ ตาก็ฟาดคืนฟาดคืนแบบนี้ พอเพื่อนบ้านสบโอกาสครับก็รุกไล่กลับมา อ่าไล่คุณตากลับมานี่นี่จังหวะนี้นะ เดี๋ยวเข้ามายื้อแย่งไม้กวาดกันแล้วเป็นจังหวะที่ ผลักคุณตาจนล้มลงไปเมื่อสักครู่เนี่ยคุณผู้ชมฮะ นี่ตรงนี้นะ เอา ๆ ครับ อืม เออๆ ดี๋ยวให้ดูตอนกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันยื้อแย่งยื้อแย่งตาเสียหลักล้มไปแล้ว หัว ฟาด อ๋อ คือ คือ คือ
ดันแล้วลักษณะไถไง ดันแล้วไถไถไถไถไป เออ ใช่ฮะ ตาก็สู้แรงไม่ได้จะ เก้าสิบแล้วนี่เก้าโมงเช้าของวันที่สิบเก้าสิงหาคมที่ผ่านมาเหตุการณ์นี้มันเกิดสักพักแล้วคุณผู้ชมในหมู่บ้านแห่งหนึ่งแถวโชคชัยสี่ ทีมข่าวลงพื้นที่ไปคุยกับหลานชายของคุณตาผู้บาดเจ็บครับ หลานเนี่ยเล่าให้ฟังว่าตาแกมีปัญหากับเพื่อนบ้านมานานแล้วพี่เรื่องจอดจักรยาน แล้วก็ไม่ถูกกันมาเรื่อยมาเลยนะคุณตาเคยมา
เล่าให้หลานฟังว่าไอ้ฝั่งเพื่อนบ้านเนี่ยเคยมาหาเรื่องมาตะโกนแช่งตาตาเมื่อไหร่จะตายเนี่ย อยาก ตายยังไงบอกมาอยาก ตายยังไงบอกมา เออ ก็หมางกันมาพี่เบิร์ต แต่เรื่องจักรยานเนี่ยนะแล้วเพื่อนบ้านถือมีดมา โอ้โฮ อุ๊ย ทำไม อุ๊ย นี่เพื่อนบ้านเขาคุยกันเหรอ โอ้โฮ เออ ๆ ๆ ๆ
จะฟันคุณตาคุณตาต้องตะโกนขอความช่วยเหลือครับ
จนกระทั่งวันเกิดเหตุสิบเก้าสิงหาเนี่ยอย่างที่เห็นคือตาแกก็กวาดพื้นอยู่
กำลังจะไปทิ้งขยะแล้วฝั่งเพื่อนบ้านมารับพัสดุ
แล้วเอาพัสดุมาฟาดหัวสุดท้ายก็กระทบกระทั่งยื้อแย่งกัน
ตาล้มหัวฟาดพื้นไปอาการตาตอนนี้คุณผู้ชมเลือดออกในสมองครับ
ยังไม่รู้สึกตัวเลยนอนรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล
หลังเกิดเหตุเนี่ยหลานไปแจ้งความไว้ที่โรงพักสนโชคชัยนะ
แต่คดียังไม่คืบเลยแล้วคู่กรณีก็ไม่ได้มาถามถ่าย
ไม่ได้มาขอโทษแต่อย่างใดครับ แต่ฟังแบบนี้คุณผู้ชม
ที่เป็นคู่กรณีกับคุณตานี่คุณผู้ชมฮะ ไปถามภรรยาของคู่กรณีคุณตา
ตัวภรรยายอมรับว่าสามีเธอไม่ได้ตั้งใจ
คุณผู้ชมดูคลิปดูภาพวงจรปิด
เมื่อสักครู่เนี่ยมันมันสอดคล้อง
หรือมันขัดขัดแย้งกับคำให้การของภรรยา

ถ้าหากวันนั้นไม่ป้องกันตัว

อาจจะต้องไปอยู่โรงพยาบาลแทนคุณตานะ
เพราะคุณตาก็เอาไม้กวาดมาฟาดไง

เธอยินดีเนี่ยที่จะสู้ตามกระบวนการ
แต่คงไม่ไปรับผิดชอบอะไรนะ
ยืนยันว่าสามีไม่ได้เป็นคนไปหาเรื่องคุณตาก่อน
คุณผู้ชมอยากจะให้ย้อนดูวงจรปิดอีกสักที
ทางซ้ายคืออาการบาดเจ็บของคุณตา
ทางขวาคือสิบเก้าสิงหาคมวันที่เกิดเหตุ
คุณตาแกกวาดพื้นอยู่ไม่ใช่หรือ

แต่ไม่แน่ใจว่ามีการพูดกระทบกระทั่งอะไรกันหรือเปล่า

แล้วเพื่อนบ้านเอากล่องพัสดุมาทุบคุณตา

หลังจากนั้นคุณตาก็เลยใช้ไม้กวาดฟาดคืนกลับไปครับ
โอ้โหอาจจะต้องหาคนกลางมาไกล่เกลี่ยไหมเนี่ย

หวังว่าเจรจากลายเกลี่ยกันได้แล้ว